ดูเหตุการณ์ที่จังหวัดนครปฐมเกิดเหตุกับลูกกระตันยู
ถูกรถชนจนเสียชีวิตในขณะที่ขี่รถจักรยานยนต์
จะนำปิ่นโตจากวัดไปส่งให้แม่ได้ทานข้าวกันในช่วงเที่ยง
ขณะที่ความคืบหน้าทางคดีนะครับตำรวจเร่งสอบสวนเพื่อหาคนผิด

นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับบริเวณใกล้ที่เกิดเหตุ
พ่วงทับร่างของนายสุรพันธ์ชะเอมอายุ ยี่สิบแปด ปี
จนเสียชีวิตบนถนนเพชรเกษมขาเข้านครปฐม
แล้วก็มีปิ่นโตตกกระจายตรงที่เกิดเหตุแล้วครับ
โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเที่ยงของเมื่อวานนี้
ยี่สิบสี่ กันยายนนะครับตามข่าวที่ออกมาก็รายงานว่า
เป็นเหตุรถพ่วงชนกับรถจักรยานยนต์
แล้วก็ไปชนกับรถโตโยต้าอัลพาร์ท
ก่อนที่ร่างของผู้ขี่รถจักรยานยนต์นะครับ

จะไปถูกรถพ่วงทับอีกที

มาจากร้านเอกชนบริเวณใกล้เคียงที่เกิดเหตุ
เห็นได้ชัดเลยนะครับว่ารถจักรยานยนต์ของนายสุรพันธ์
ชนท้ายฝั่งขวาของรถโตโยต้า
ซึ่งเลี้ยวออกมาจากซอยเพชรเกษมหนึ่ง
ทำให้ร่างกระเด็นไปถูกรถพ่วง
ทับจนเสียชีวิตนะครับ

เห็นว่าชนกับรถโตโยต้าเอาผาดก่อนนะ
รถจักรยานยนต์ถึงเสียหลักแล้วก็ถูกรถพ่วงทับนะครับ
เพราะว่าข่าวที่ออกมาก่อนหน้านั้น
บอกว่าเป็นรถพ่วงชนรถจักรยานยนต์ก่อนนะครับ
ขณะที่เมื่อวานนี้ครอบครัวผู้เสียชีวิต

ก็มีแม่มีย่ารวมถึงพระ

ที่วัดไผลล้อมอำเภอเมืองนครปฐม

ชาปนกิจในวันอาทิตย์ที่ สามสิบ กันยายนนี้

ก็คือคุณแม่ปรีตาพรสังสินชัย
เปิดเผยว่าแม้จะเลิกรากับสามีได้สิบกว่าปี
แต่ลูกชายซึ่งเป็นลูกชายคนเดียวคนนี้

ก็ไปมาหาสู่กับพ่อเป็นประจำ

เมื่อก่อนเข้าพรรษาที่ผ่านมานี้เองนะครับ
ลูกชายก็ไปหาหลวงพ่อที่วัดธรรมศาลา

เพื่อที่จะนำอาหารที่เหลือจากพระที่ฉัน
รวมถึงพระที่เป็นพ่อเนี่ยครับ

ลูกชายก็จะนำอาหารมาให้แม่
ถือว่าเป็นการช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในครอบครัว
แต่ละวันจะมีการสลับให้พ่อเลี้ยงมาส่ง

เพราะว่าทำงานเป็นพนักงานล้างรถนะครับ
วันเกิดเหตุเป็นวันพระใหญ่

แต่ก็มาเกิดอุบัติเหตุระหว่างทางเสียก่อนนะครับ

ซึ่งก็กำลังตั้งคันห้าเดือนด้วยนะครับ
ด้านของนางสาวสุวิมลนุษย์ชาวนาภรรยานายสุรพันธ์
ซึ่งอยู่ในอาการโศกเศร้าเสียใจตลอดเวลานะครับ
ก็ยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
บอกว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นรวดเร็วมาก
กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวเพื่อมีครอบครัวที่สมบูรณ์
แล้วก็ก่อนหน้านี้ทั้งตัวสามีเองและตัวเธอเองดีใจมากที่กำลังจะมีลูกนะครับ
ส่วนเธอนั้นบอกว่านายสุรพันธ์เป็นคนประหยัดอดออมแล้วก็รู้สึกเสียใจ
ขณะนี้เท่าที่ทราบยังไม่มีใครแสดงความรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะกำลังสืบหาสาเหตุของอุบัติเหตุที่แท้จริงนะครับว่าตกลงแล้วเป็นรถพ่วงมาชนก่อน
หรือตกลงแล้วเป็นรถอัลพาร์ทมาชนก่อนนะครับ
แต่เท่าที่ทีมข่าวของเราไปขอดูกล้องวงจรปิดจากร้านแถวนั้นนะฮะก็
เพราะว่ารถเอาผาดมาชนรถจักรยานยนต์ก่อนและรถจักรยานยนต์ก็เสียหลัก
ทำให้นายสุรพันธ์ถลายไปกับพื้นแล้วก็ถูกรถพ่วงทับในที่สุดนะครับ
ส่วนความคืบหน้าคดีนะครับร้อยตำรวจเอกเฉลิมพลแต้มรุ่งเรือง
รองสาวสอบสวนสพเมืองนครปฐมได้สอบปากคำคนขับรถโตโยต้าอัลพาร์ด
แล้วก็ส่งร่างผู้เสียชีวิตชนะสูตรแล้วและมีการตรวจรถที่เกิดเหตุ
รวมถึงจะวิเคราะห์จากกล้องวงจรปิดทั้งหมด
ใกล้เคียงกับบริเวณที่เกิดเหตุนะครับ
ว่าใครเป็นฝ่ายผิดพร้อมยืนยันให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายอย่างแน่นอนครับ